อ๋อแต่เป็นเครปแต่เป็นไส้ไทโกยากิก็มี

แต่นี่เป็นของขาวไม่เคยทำขายใช่ไหมคะ

ลองถ้าอย่างนั้นเริ่ม

อ๋อต้องทำเหมือนกับว่าเช็คดูก่อน
อันนี้ก็คือแป้งเครปที่เป็นชาโคผสมกันแล้ว

ในแป้งนี่ใส่น้ำตาลด้วยใช่ไหมคะหรือ

ทานเปล่าๆยังอร่อยเลยอะ

พี่เป็นคนทำงานฝีมือละเอียดได้ดีมาก

แค่ดีกว่าดีมากกว่าแม่แต่ดีน้อยกว่าสกาวเขาหน่อย

มีไส้แปลกที่ลูกค้าเคยมาขอไหมคะ?
มีค่ะอย่างหมูหยองเยลลี่อะไรอย่างนี้
กัน ของคาว และหวาน หมูหยองเยลลี่ไส้กรอกอยู่ในแผ่นเดียวกัน
แล้วก็ลาดมะเขือเทศ
ก็จะมีของแบบคาวหวานรวมกัน
เนี่ยเราจะดูยังไงว่ามันใช้ได้แล้วค่ะ
เพราะมันสีดำมันไม่รู้ว่าไหม้หรือเปล่า ไม่ไหม้ค่ะ ถ้าไหม้มันจะพลิกออกเลย อืม แล้วก็
มันจะเป็นสีมันร้อนหรือยังพี่กาวโอ้อย่าดีกว่าไหม

ฟันแม่เขาไม่ค่อยดีแล้วล่ะค่ะ
เดี๋ยวจะต้องไปเคี้ยวอันนี้อีกมันไม่ไหว
บอกว่าบัตเตอร์มาจากออสเตรเลียใช่ไหม?

อุ้ยเออกลิ่นเป็นแท้จริง

วันหนึ่งนี่เคยขายได้สูงสุดกี่แผ่นคะ?
ก็จะมีสาขาที่โคราชค่ะ

ก็ทาโกะมันต้องมีผักอะ อ๋อ

ทาโกะมันจะมีเนอะมันจะมีผักเนอะ

คุณนุ่นงงเลยใช่ไหม?

อันนี้เป็นเป็นเอ่อเป็นเกรดซูชิอะค่ะ
มันจะสุกอยู่แล้ว อ๋อ

ให้เพราะออกรายการหรือว่าชีวิตจริงก็ให้อย่างนี้

แล้วให้อย่างนี้นี่อย่างนี้ขายตกแผ่นเท่าไหร่คะ?
ก็คือตัวนี้ยังไม่ได้คิดเพราะว่าทำมาให้รายการนี้

ถ้าอย่างนั้นพูดถึงการคิดคิดเรื่องของแผนการตลาดอะไรไว้ยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้จะเน้นไปเรื่องของการสร้างแบรนด์เป็นส่วนใหญ่ค่ะ

เครปสีดำเนอะแล้วอย่างนี้คนก็น่าจะจำง่าย

ที่ใส่ซองใส่เครปเขาอะ เครปช็อก เครป ช็อกช็อก เอาอย่างนี้คือสองร้

ก็ประมาณสิบโลค่ะ

คนที่เขาบอกว่ามาซื้อเฟรนชายเราเนี่ย

อภิษต้องทำนะพีชดูดีๆนะลูก

ว่าถ้าพิษทำพังแม่ไม่โกรธอะไรเลยอะไม่ต่อว่าไม่ตำหนิด้วย ไม่ต่อว่า
ไม่ต่อว่าไม่จำหนีด้วย